ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
สาวสวยต้องบอกว่าสวยมากในวงการบันเทิงบ้านเรา
ที่บอกว่าเสียงสูงขนาดนี้คือเธอสวยจริงนะคะ
ที่สำคัญงานรุ่งรักเลิศไม่เป็นสองรองใครเลย
ซีริต้าเจนเซ่นของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดคว้าสกายเดอร์เฟสมาร่วมทำกิจกรรมประเดิมพรีเซนเตอร์ใหม่
พร้อมกับเปิดใจถึงวันเกิดอายุครบสามสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
โอ้โหเธอแต่งตัวสวยมากราวกับเจ้าหญิงคือจริงแล้ว
ปกติก็เป็นเจ้าหญิงแต่งเจ้าหญิงเข้าไปอีกโอ้โหฟูฟั่งอลังการมาก
ซึ่งก็มีหวานใจหนุ่มไฮโซกรนรงเดชมาเตอร์ไพรส์ในชุดที่

เออแต่คืนนั้นเขาจะสนุกสนานกันแค่ไหนมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไปฟังกันจ้ะ
จริงแล้วอะค่ะลิต้าไม่ได้ไม่ได้คิดจะจัดเลยค่ะ
เป็นไอเดียของน้องทัพทิมค่ะ
ก็คือวันนั้นน้องมาเที่ยว ที่ บ้าน เป็น แม่ย่า เหรอครับ

มันเป็นนิทานตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ที่ริต้าชอบพี่กรณ์

เขาก็ไปจ้างคนเราไม่เห็นเลยแล้ว
พอเรามาเห็นเราก็หูแบบสวยมากเลยค่ะ
แต่ว่าหนุ่มกรทำถึงขนาดนี้แน่นอนแหละ
มันต้องมีความดีอกดีใจเป็นธรรมดานะคะ

แต่ที่สำคัญดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้อายุอนามเธอ

ถ้าพูดว่าอีกสามปีสี่สิบนี่มันจะดูแบบว่า
โหดร้ายนะแต่จริงพอดูหน้าเธอแล้ว
สิบต้นยังเชื่อ เนี่ยพูดเหมือนกันเลย